เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อรักจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ ครอบครัวเราต้องมาตอบคำถามแล้วนะ ต้องมาเล่นเกมเอง
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นค่ะ พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อรักมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องเนี่ยพ่อรักต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือนี้เอาไว้ให้สมาชิกในครอบครัวลองดูเผื่อไว้บ้างนะ
ว่าเรื่องไหนจะเหมาะกับแม่จุ๋มเรื่องไหนจะเหมาะกับป้าต้อยเดี๋ยวลองวิเคราะห์ออกมาก็ได้นะครับ
พร้อมนะฮะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งแกะปู
เรื่องที่สองจังหวัดสมุทรสงคราม
เรื่องที่สามวัดหลวงพ่อบ้านแหลม
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้ว
ผมมาก็จังหวัดสมุทรสงครามครับ
เรื่องแรกนะครับที่พ่อรักเลือกก็คือ จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ทำไมเลือกเรื่องนี้เลยเห็นแล้วเลือกเลยปั๊บเพราะอะไรครับ

เพราะว่าเราเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
จังหวัดของเรามีสถานท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ

แล้วก็ค่ายบางกุ้ง

ก็ใหญ่ๆก็จะประมาณนี้ครับ

ก็ไปมาแค่ ดอนไฮรอดกับวัดเพชรนะครับ

คำถามอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่แหละครับ
สมาธิดีนะพ่อรักนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลของจังหวัดสมุทรสงคราม
ข้อมูลใดไม่ถูกต้อง

มีพื้นที่เล็กที่สุดในประเทศไทย

พญาสัตบันคือต้นไม้ประจำจังหวัด

เป็นพื้นที่ราบรุ่มไม่มีเกาะ

แบ่งเป็นสามสิบหกตำบล
ผมก็ศึกษามาหลายอย่างครับ
แต่ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับว่า

จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พญาสัตบันคือต้นไม้ประจำจังหวัดครับ

มั่นใจแค่ไหนครับ

พ่อรักจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่จุ๋มขึ้นมาตอบครับ

โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้ว วัด

ขอเชิญแม่จุ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีคนหนึ่งเป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยเหรอครับ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องมีหนังสือแต่งตั้งแหละถูกป่ะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หนังสือสำคัญหลักฐานการเป็นกรรมการหมู่บ้านฉบับนี้คือฉบับที่เท่าใด

เอกสารฉบับนี้มันอยู่ที่ตู้กลางบ้านแต่หนูไม่ได้สังเกตดู ค่ะ
คุณจุ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

จุ๋มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องวัดหลวงพ่อบ้านแหลม
เรื่องโรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้ว
วัดป้อมแก้ว

ขอเชิญน้องจำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จริงแล้วเนี่ยโรงเรียนทุกโรงเรียนจะมีตราสัญลักษณ์โรงเรียน

ตราของโรงเรียนเรานี่มีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง

คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับ
น้องจำสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รัศมีบนตราสัญลักษณ์โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วมีทั้งหมดกี่แฉก
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบเอ็ดแฉก
ตัวเลือกที่สองสิบสามแฉก
ตัวเลือกที่สามสิบห้าแฉก
ตัวเลือกที่สี่สิบเจ็ดแฉก
ตาสัญลักษณ์โรงเรียนอยู่ในสมุดทุกเล่มครับ
แล้วก็จะอยู่ในห้องผอครับ
แล้วจะมีอยู่ที่เพจโรงเรียนด้วยครับ
ข้อนี้ก็รู้สึกง่ายเหมือนกันครับ

ตัวเลือกที่สามสิบห้าแฉกครับ

เพราะฉะนั้นจำยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ระหว่างลูกหมูกับป้าต้อย

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าต้อยขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญป้าต้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วถือว่าถนัดไหมอาชีพนี้

ปูนี่มีส่วนไหนให้แกะบ้างครับ
มีหน้าอก มีกระเชียง มีกล้าม มีนิ้ว

วันนี้มีทั้งกินและทั้งแกะเลยนะ

แกะแล้วเดี๋ยวไม่กินมันก็จะอักกะไรอยู่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่มีปูม้านะฮะ
แล้วก็มีอุปกรณ์การแกะมีถุงมือมีจานเตรียมพร้อมเลยสำหรับการกินนะฮะ

จานนึงนะฮะตัวหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวป้าต้อยก็ต้องแกะออกมาให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ
วันนี้แกะไม่มากไม่มายแกะแค่สองตัวพอ
แต่สองตัวเนี่ยนะครับจะต้องมีผู้รับประทานด้วย

เวลาทุกวินาทีมีคุณค่ามากนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

และนำไปป้อนให้สมาชิกในครอบครัวจำนวนสองตัว
ภายในเวลาสามนาที

ปีแล้ว รู้ปูแกะยังไง หลับตาแกะก็ได้ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเรียบไม่เรียบ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หมดเลยนะว่าต้องไปเจาะตรงไหนต้องแงะตรงไหน กรรเชียงไปแล้วหนึ่งกรรเชียงนะฮะเดี๋ยวจะต้องไปป้อนกัน
นะเพราะฉะนั้นทำเวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อกันไม่ให้คุณพ่อติดคอด้วยนะฮะ
เอาไปลูกไปเร็วเร็วเร็วเสร็จแล้วหนึ่งตัว
คุณพ่อกินเลยเร็วนะกินอย่างเร็วเลยนะฮะ

กินกินกินไปกินให้หมด
หมดไหม หมดยังหมดยังเร็วเร็วเร็ว
ตัวที่สองจะได้แกะนะลูก
ใส่ใส่ไว้ก่อนพ่อใส่ใส่ไว้ก่อน

เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ

แม่แม่เอาเลยนะ
อ่าไปป้าไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแม่

ใส่เลยลูกใส่เข้าไป เออเออเออ ใส่ไปก่อนแม่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนแม่เออใส่แล้วเร็ว

ป้าครับเป็นไงบ้างกับภารกิจนี้

เต็มร้อยนะ ผมขอให้โชคดีนะครับ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้
นะฮะป้าต้อยทำได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยนะครับว่า
ครอบครัวของพ่อรักจากสมุทรสงคราม
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
วาทุนหนึ่งล้านบาทสูงสุดของทางรายการกลับไปได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ปูม้านึ่งและนำไปป้อนให้กับสมาชิกในครอบครัว
ภายในเวลาสามนาที
ต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสเท่าไร